คุณผู้ชมคะช่วงนี้ที่เราตามข่าวมันก็จะมีข่าวพวกแบบอย่างลัทธิประหลาด
หรือในวงการสงฆ์ที่เป็นข่าวเฉามาเรื่อยเลยดังนั้นวันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยเนี่ยนะคะ
ต้องมาดูหน่อยว่าเราจะเอาจริงเอาจังจะคุมเข้มพระสงฆ์ได้ไหม
อย่างน้อยคนที่ยกมือกราบไหว้บุคคลที่นุ่งเหลืองห่มเหลืองจะได้กราบไหว้แบบ
รู้สึกสบายอกสบายใจไม่ตะขิดตะขวงใจ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันในขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์สุภาพอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ผมพูดมาตลอดว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีกฎหมายเยอะมากนะครับ
ถ้าประกวดประเทศที่มีกฎหมายออกมามากๆลำดับต้นๆเนี่ยประเทศไทยติด
แต่ละปีแต่ละปีเนี่ย แต่ละสมัยการประชุมสภา จะมีกฎหมายออกใหม่
จะมีกฎหมายที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติมเยอะไปหมดแต่ ปัญหาก็คือการบังคับใช้กฎหมาย
เราไม่เข้มแข็ง เราไม่เด็ดขาด เราไม่คงเส้นคงวา
มีกฎหมายมากแต่เหมือนไม่มี มีกฎหมายมากก็เหมือนมีกฎหมายน้อย
ประเทศที่เขามีกฎหมายน้อยกว่าเราเนี่ย เขาบังคับใช้กฎหมายอย่างคงเส้นคงวา

ต่อเนื่อง คนก็ยำเกรงครับ ผมกำลังพูดถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดของพระของวงการสงฆ์
เอาเถอะ ในเมื่อยังไม่มีกฎหมาย ที่จะดำเนินการอย่างชัดเจน
แต่ว่าวันนี้เรื่องของพระเรื่องของสงฆ์ ได้เรื่องนะครับ
เรื่องของอดีตพระกาโตะ สุดท้ายที่ไปถึงหูนายก
และนายกก็สั่งการลงมาให้เร่งดำเนินการ
เรามาดูว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยทำอะไรกันบ้าง
กับสิ่งที่นายกต้องการให้ดำเนินการ เอาฝ่ายสงฆ์ก่อน
ฝ่ายสงฆ์มหาเถรสมาคมเนี่ย คุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักพุทธ
แถลงผลการประชุม เกี่ยวกับเรื่องนี้หลักๆสามประเด็น
ท่านผู้ชมฟังไปนะครับหนึ่ง
การคัดกรองคนที่จะบวชพระต้องเข้มงวดให้มากกว่าที่ผ่านมา
ไม่ใช่ใครมาบวชก็บวชให้ สอง
เจ้าอาวาสต้องบังคับบัญชาควบคุมพระลูกวัด
ให้มีวินัยอย่างเคร่งครัดมากกว่านี้นี่เรื่องเจ้าอาวาสนะ
คณะสงฆ์ผู้ปกครองตั้งแต่คณะจังหวัดเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล
ต้องปกครองด้วยความเรียบร้อยนี่สามเรื่อง
แล้วก็เน้นอย่างนี้ถ้าพบเห็น ความพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ให้ดำเนินการให้แก้ปัญหาให้ยุติโดยเร็ว
แล้วมหาเถระสมาคมก็มีมติมอบหมาย

ของมหาเทราสมาคม คือสมเด็จพระพุทธจารย์วัดไตรมิตร
เป็นผู้ดูแลเรื่องนี้ นั่นเรื่องทางสงฆ์
ซึ่งหลักการก็ดีครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมีปัญหา
เพราะเกิดสภาพ เกิดสภาพ เกรงใจกัน
บางทีพระชั้นปกครองก็มีปัญหาเสียเอง
เมื่อชั้นพระชั้นผู้ใหญ่มีปัญหาเสียเอง
พระอื่นก็ไม่อยากไปยุ่ง มีเรื่องของความเกรงใจกัน
ผมยกตัวอย่างนะใครที่ ตามข่าวเรื่องพระยันตระทัน
ตั้งแต่ช่วงปีสี่สิบประมาณนั้นเนี่ย
พระยันตราก็คล้ายๆพระกาโตะนี่แหละ
คือเป็นพระ หน้าตาดีคมคาย บุคลิกดีเป็นพระเจ้าคารม
โอ้ยไปที่ที่ไหนศรีกาตาม
แห่กันไป เกือบทุกวัดอะ ไปเทศที่ไหนคนแห่กันไปเยอะ
ทำบุญเยอะ พระยันตราได้เงินมาก็เอาเงินนั้น
ถวาย มอบให้เจ้าอาวาส ที่เป็นวัดที่เป็นเจ้าภาพ
แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่ง ส่งไปให้พระชั้นผู้ใหญ่ ที่เกี่ยวข้อง
มันคล้ายๆกับ ตำรวจส่งสวยให้ผู้บังคับบัญชา
ก็เกิดสภาพความเกรงใจ ตอนนั้นเนี่ยพอพระยันตรามีเรื่องเนี่ย
พระชั้นผู้ใหญ่อึกอึกอักอักอึกอึกอักอัก
ไม่กล้าดำเนินการอะไรให้เด็ดขาดเพราะมีเรื่องหนี้บุญคุณกันอยู่
มีเรื่องเงินเรื่องทองที่ถวายดูแลกันอยู่ ฉะนั้น
ประเด็นเหล่านี้มันจึงเป็นประเด็นว่า พระในชั้นปกครองสงฆ์
จะต้องมีความเด็ดขาดและชัดเจนด้วย
ไม่งั้นที่มหาเถระสมาคมแถลงออกมา สองสาม ข้อเมื่อวานเนี่ย
ไม่ได้ผลหรอกครับ มันก็จะกลับไปเหมือนเดิม
แต่เอาเถอะ ก็ถือว่ายังดี ที่มหาเถระสมาคมตื่นขึ้นมาเรื่องนี้
มาถึงเรื่อง ฝ่ายเจ้าหน้าที่ทางโลกผู้รักษากฎหมาย
เมื่อวานนี้มีข่าวว่าพลตำรวจโทจีรภพภูริเดช ผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
กองสอบสวนกลางเนี่ยเขาควบคุม ตำรวจหลายหน่วยนะครับ
ผู้บัญชาการพลตำรวจโทจีรภพเนี่ยขยับตัวแล้ว
ก็ไปมอบหมายให้ตำรวจกองปราบ กับตำรวจปปป.
สองหน่วยนี้เป็นหน่วยงานหลัก ลงไปพลิกไปเฟ้นหาความผิด
ก็ตอนนี้อยู่ในการตรวจสอบข้อมูล เพื่อเอาผิดทางกฎหมาย
โดยเฉพาะไอ้เรื่องเงินห้าแสนหกแสนเนี่ย ซึ่งเข้าข่ายผิดประมวล
ตามประมวลกฎหมายอาญา เห็นไหมครับว่า
มหาเถระสมาคม และทางตำรวจ เริ่มเดินเป็นคู่ขนานกัน
ให้จริงจังต่อเนื่องแบบนี้ รับรองได้ว่า
พระที่ทำอะไรเฉาโชว์จะมีน้อยลง มันจะค่อยๆหายไป
เพราะที่ผ่านมาเนี่ย เราหย่อนยานกันมากก็เลยมีพฤติกรรมแปลก
แล้วดูข่าว ที่มหาเถระสมาคม สำนักพุทธเขารวบรวม ว่า
ในช่วงเดือนเมษาเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เดือนเดียวเนี่ยนะ มีคนร้องเรียนพฤติกรรมแปลกๆของพระ
ออกมาเยอะเลยครับแล้วเขาก็ร้องเรียนเอาท่านดูในจอ
เช่นหนึ่ง หลอกให้โยมขายที่ดินแล้วเอาเงินมาทำบุญ
นี่เหตุเกิดที่จังหวัดพิจิตร
สอง พระจัดทัวร์ท่องเที่ยว อันนี้เกิดที่กทมนี่เองครับ
เออ จัดทัวร์ท่องเที่ยวทำเอง
สามพระเมาเหล้าและลุกขึ้นมาเต้นลำ อันนี้เขาส่งคลิปมาจากอุบล
สี่ พระเมาเหล้าแล้วแกว่งมีดในวัดอันนี้เกิดที่พิษณุโลก
ห้า พระหลอกลวงญาติโยมอ้างว่าตัวเองรู้จักกับรัฐมนตรี
ฝากเข้ารับราชการได้ แล้วก็เรียกเงิน
อันนี้เกิดเหตุที่มหาสารคาม
เจ็ด พระรักร่วมเพศคือชายรักชาย
อันนี้เกิดทั้งที่อุบลและนนทบุรี
เจ็ด พระขับขี่รถยนต์เพื่อรับกิจนิมนต์

แปดพระมีเพศสัมพันธ์กับศรีกา
อันนี้เกิดที่นครศรีธรรมราชอันนี้แค่แปดข้อนะ
จริงแล้วมากกว่านี้ จริงๆแล้วมากกว่านี้

เหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องร้องเรียนที่ปรากฏมาจากโลกออนไลน์
ญาติโยมเขาทนไม่ไหว
เขาถ่ายแล้วเขาส่งมาให้สำนักพุทธ
มันหนียากครับมันเป็นคลิป
ฉะนั้นน่าดีใจที่สำนักพุทธเนี่ย
รับเรื่องแล้วไม่เก็บไว้เฉย
รับเรื่องแล้วไม่เก็บไว้เงียบ
ถ้าอย่างนี้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนฟังแล้วเขาก็สบายใจว่า
ต่อไปนี้ ถ้าเขาเห็นพระทำอะไรไม่ถูกต้อง
เขาก็จะช่วยกันชำระสะสางให้
ถ่ายคลิป ส่งมาที่สำนักพุทธ
สำนักพุทธนำเรื่องเข้ามหาเทระสมาคม
ก็แปลว่า สิ่งที่เราจะร้องเรียนมานั้นเนี่ยไม่สูญเปล่า
ถ้าทาง ตำรวจ และทางมหาเถระสมาคมสำนักพุทธ
เอาจริงเอาจังอย่างต่อเนื่องทำให้เสมอต้นเสมอปลาย
เอาจริงเอาจังอย่างต่อเนื่อง ไม่ทำแบบไฟไหม้ฟาง
ผมคิดว่าวงการสงฆ์ก็จะดีขึ้น
พระที่จะคิดทำอะไรแปลกๆก็จะไม่กล้า
เพราะรู้ว่าถูกจับตามองมากขึ้น
เอาชนิดที่ว่า มีคนลักษณะหมอปลาเยอะๆเนี่ย
วงการสงฆ์ดีขึ้นมาเยอะครับ
อันนี้ก็นำมาขีดเส้นใต้ในช่วงเวลานี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

ก็สะท้อนในประเด็นที่หลายคนสนใจกันอยู่